ใครกันหนอที่เป็นผู้ดวงดีเมื่อวานนี้
คนดวงเห็งเศรษฐีใหม่ก็เกิดขึ้นมากมาย

ใครที่ผิดหวังเศร้าเสียใจไปก็ไม่เป็นไร

แต่ว่าวันนี้เราต้องขอแสดงความยินดีกับเศรษฐี
ใหม่และคนดวงเฮงทั้งหลายในหลายจังหวัดนะคะ
ไปกันที่จังหวัดสระบุรีกันก่อนเลยคุณผู้ชม
จังหวัดสระบุรีเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
เขาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดประจำปั๊มน้ำมัน
นี่นางปรานีรุ่งเรืองอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดสระบุรีเลยนะคะ
ดวงเฮงมากกลายเป็นเศรษฐินี
คนใหม่ไปแล้วตอนนี้หลังจากที่เป็นผู้โชคดีถูก
รางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สอง

โอ้โหห้าใบ เท่าไหร่
ล้านเท่านั้นเอง เท่านั้นเอง

คุณขาดวงเฮงจริงเลยนะ
พี่ปรานีก็บอกว่าเงินรางวัลที่ได้มา
ตั้งใจว่าส่วนหนึ่งก็จะไปร่วม
สร้างสาลาที่วัดสตือนะคะ

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปสร้างบ้านพักอาศัยใหม่
รวมทั้งจะนำไปทำบุญให้กับลูกสาวที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะ
พร้อมบอกอีกด้วยว่าเลขที่ซื้อในครั้งนี้มาจากอะไรรู้ไหม

หัวเรือที่ใช้ในพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์
ค่ะ ไม่ฝันหรอกซื้อตามหัวเรือของพระเจ้าอยู่หัวที่ลอยอังคารน่ะ อ๋อ

ติดอยู่ ก็ซื้อมาตั้งแต่เขาเอาลงเฟซมา ลงเฟซว่าเลขสามเก้าหนึ่ง

ตั้งแต่วันแรกที่เขาลอยอังคารเขาลงเฟส

ละห้าใบ ซื้ออย่างนี้แหละ ก็ซื้อตามมาอย่างนี้แหละ

ใบเนี่ย ห้าใบมีแค่นี้ก็ได้แค่นี้

ทำบุญเก้าวัดแล้วก็สร้างศาลาวัดสตือ

ท้ายก็จะเก็บไว้ใช้ในบ้านปลายชีวิตด้วย
แล้วก็แบ่งไปทำบุญต่างด้วยเนี่ยนะคะแต่ว่าดูคุณพี่เขาไม่ค่อยตื่นตกใจเนอะ

นี่ขนาดคนอ่านข่าวน้องใบตองอ่านนี่มือไม้เปียกหน่อยแล้ว

คุณจะตกใจไหมถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบอย่างนี้ เออมันก็ไม่รู้นะนาทีนั้นนะคะ
มีคนถูกสามสิบล้านที่จังหวัดอำนาจเจริญก็ถูกยี่สิบสี่ล้านนะคุณค่ะ
ดวงเฮงเช่นกันเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์อายุสามสิบเก้าปีพี่เสื้อเขียวนี่แหละ
ผู้ชายนี่นะชื่อนายปรีชาดาเหลาค่ะ
ถูกสลากรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบ ยี่สิบสี่ล้าน
บอกว่าเพิ่งซื้อช่วงเช้าเมื่อวานนี้เลย
สดร้อนก่อนที่จะประกาศผลรางวัลช่วงบ่าย
ซื้อมาจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
บอกว่าหลังจากได้ยี่สิบสี่ล้านมาแล้วเนี่ย
ก็จะนำเงินแบ่งเป็นสัดส่วนต่าง

เพราะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ทำงานรับจ้างอยู่กรุงเทพไง
ตอนนี้มีบ้านก็จะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ
ส่วนเงินที่เหลือจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้เงินอย่างประหยัดยึดหลักความพอเพียง
ส่วนเรื่องการทำมาหากินก็ยังคงจะเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ต่อไป
พี่เขารู้สึกยังไงไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ผมก็เฉยๆครับ โอ้เฉยๆ ครับ อืม

ใช่ค่ะเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนไหมคะ

ดังตลอดเลยตั้งแต่มีถูกรางวัล
เออมีเพื่อนมีญาติโทรมาหานะแต่พี่เขาก็บอกว่าเฉย
เขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของปกตินะ

ไปอีกที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
แต่อาจจะถูกน้อยกว่าสองท่านที่เล่ามาตอนแรกนะครับ
คนนี้ครับนางสาวยุพินอินสอนนะครับ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเซา
แม่ค้าร้านที่เขาขายทุกอย่างยี่สิบบาท

ก็เข้าพบกับตำรวจภูทรบังคล้า

หลังจากเป็นผู้ดวงดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลหกล้านบาท

ก็แน่ล่ะเธอก็เล่าว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก

พอฝันแบบนี้เอาไปตีเป็นตัวเลข

ก็ได้ไปซื้อสลากมาจากตลาดบางคล้า

จะนำเงินรางวัลส่วนหนึ่งนะครับไปทำบุญที่
วัดพระบาทน้ำผู้จังหวัดสระบุรี

ส่วนเงินรางวัลที่เหลือนะครับ

เพราะว่าหลายท่านที่ถูกรางวัลส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเงินไปทำบุญ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะคะ
ปิดท้ายข่าวนี้จะพาไปที่หน่วยตำรวจสันติบาล

มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ดูที่เครื่องแฟลตเครื่องนี้ดี

เกิดขึ้นโดยดาบตำรวจวรุจิวัฒน์วรรณรัฐ
เขานำกระดาษที่มีตัวเลขลักษณะคล้ายกับโพยหวยใต้ดินนี่แหละคุณ
กระดาษแบบนี้มาสามแผ่นก็เลยเนี่ยคาดว่าใช่แล้วแหละ
ตัวเลขเขียนแบบนี้มันจะเป็นอะไรไปได้คุณจะคิดเรียนคณิตศาสตร์

คือส่งมาทางเครื่องแฝกของสำนักงานเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเศษ
ก่อนที่จะออกรางวัลที่

ซึ่งเป็นช่วงที่เนี่ยค่ะหลายคนก็ตั้งตารอลุ้นหน้าจอโทรทัศน์กันมากเลย
ก็ไม่แน่ใจว่าผู้ที่ส่งตั้งใจจะส่งมาให้ตำรวจหรือส่งผิด

จะส่งให้เจ้ามือหวยหรือเปล่า
แต่ ก็ไม่มี หมายเลขที่ระบุมาไง ว่าส่งมาจากไหนและ จะ ส่งไปถึงใครแต่แน่ๆเนี่ยครับแต่ มีชื่อนะ
เนี่ยลองซูมใกล้มีเขียนชื่อเอาไว้ถึงโกวิทอะไรเนี่ยแหละ

นี่เห็นไหมผมพอจะอ่านออกอยู่นิดนึงค่ะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมติดตามตัวผู้ที่ส่งแฝกแล้วนะคะ
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มเจ้ามือรายนี้ต่อไป
มันผิดกฎหมายนะหวยใต้ดินเนี่ย

อยู่ส่งไปให้คุณตำรวจจะชวนคุณตำรวจเล่นด้วยเหรอ

หรืออาจจะเป็นผู้หวังดีหรือเปล่า
หวังดีตั้งใจแบบส่งมาให้ทางตำรวจหรือเปล่า